อ้ำควงไฮโซ ไฮโซหล่อตี

แค่ดาราควงผู้ชายปุ๊บก็ต้องผู้ชายคนนั้นก็เป็นไฮโซ

เขาบอกว่าคนนี้จะเป็นแฟนใหม่หรือเปล่า
ไปซูมดูชัดเลยดีกว่าว่า
หนุ่มหล่อตีคนนี้เขาหน้าตาเป็นยังไง

คือตอนแรกก็แบบว่าจะไปรีเทิร์นกับแบบว่าคนรักทั้งคนเก่า
หรือว่ายังไงหรือเปล่าลุ้นไม่ขึ้นแน่เลย
เพราะว่าด้านเนี่ยมีคนตาดีไปเห็นหนุ่มคนนี้แหละค่ะ

บางทีก็แบบว่าใช้เทคติกในการที่แบบ

แยกกันเข้าไปเวลาออกก็แยกกันออก
คนตาดีก็ยังไปแอบเห็นมาจนได้เนี่ย

อันนี้ต้องรอคุณอ้ำพัชรภาออกมาอัปเดตเรื่องหัวใจอีกที

เขาก็ไปกันแบบกลุ่มเพื่อนก็มีไปอะไรอย่างนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวออกมาว่ามีไปกับเกาหลีใช่ไหม

ก็ใช่ไงเกาหลีก็บอกว่างานเยอะอยู่
หุ่นดีนะ กระเป๋าถือสวยมาก

ก็ถืออย่างนี้แต่ว่ากระเป๋าเขาจะเป็นแบบฟุ้งฟิ้งหน่อย
อย่างนี้แหละ อันนี้มันยังโอเคเธอ

จริง เขาอาจจะเป็นคนแต่งตัวเก่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

รองเท้าใส่สูงกว่าดังพันกรอีกดูสิ
แต่คนนี้คนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไง

ก็อย่างที่มีข่าวไปว่าตอนนี้ก็เหมือนกับเหมือนแยกกันอะ

ซึ่งต่อไปก็ไม่รู้จะมีกลับมาคบกันหรือเปล่า

เขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่เขาจะดูคนนู้นคนนี้เหมือนกัน
ถูกไหมฮะ แต่ด้วยความเป็นอ้ำอะนะ ใช่ค่ะ ก็อ้ำ